คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ผู้เท่าอายุเจ็ดสิบหกปีสูงวัยใจเกินร้อยจริงค่ะ
ไม่เกินร้อยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แก้ผ้าทั้งแก้บนแล้วก็แก้ร่างนะคะ
เดินล่อนจ้อนอยู่หน้าโรงเรียนเด็กเล็กที่จังหวัดนครนายกแบบนี้คุณ
เขากำลังจะใส่หรือเปล่า
ไม่นะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปพูดคุยด้วยนะคะ
ชี้พิกัดจุดเกิดเหตุก่อนนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณซอยจุฬาทิพย์เขตเทศบาลเมืองนครนายก
ผู้ชายคนนี้แหละค่ะเดินอยู่หน้าโรงเรียนเด็กเล็ก
อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกระตันยูก็ต้องเข้าไปพูดคุยสอบถาม
คือพยายามไปพูดคุยอยู่สักพักใหญ่ก็ถามคุณลุงคุณตาคนนี้
ตอบอะไรไม่ค่อยได้หรอกตอบไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายแล้วกู้ภัยบอกว่าเขินแทนอายแทนไปเอาผ้าดิบแบบนี้มาพันตัว
แล้วก็เราก็ไปพูดคุยสอบถามนายพานุพงศรีธรสุด
ซึ่งเป็นพนักงานฉุกเฉินการแพทย์มูลนิธิร่วมกระตันยูเมืองนครนายกบอกว่า
ตอนแรกที่เห็นผู้เท่าคนนี้แกเดินแก้ผ้ามีอุจจาระค่ะ
เต็มตัวแกเลยที่ผ่านมาก็เคยรับแกแล้วนะ
ตอนนั้นแกมีอาการหมดสติมารอบหนึ่ง
บ้านของผู้ชายคนนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนัก
จากนั้นค่ะอาสาสมัครกู้ภัยที่ทราบที่อยู่ของลูกสาวของแกเนี่ยนะ
นำตัวไปส่งที่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสามกิโลเมตร
ไปพบลูกสาวของคุณตาค่ะชื่อว่านางสาวขวัญธนาโฉมยง
ลูกสาวบอกว่าคุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นลมชักเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล
มีอาการทางประสาทนี่ไงช่วงหลังคุณพ่อเนี่ยขาดยาก็คือไม่ได้กินยา
อาการก็เลยกำเริบแกอยู่คนเดียวก็ช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ
ลูกสาวก็ต้องคอยช่วยดูแลแบบนี้นะ
แกก็เป็นลมชักอยู่แล้วเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา เห็นว่ามีอาการทาง
ด้วยเหรอครับ ใช่ แล้วได้รักษาบ้างไหมพี่ ก็รักษามาเอายามากิน แล้วกินยาตลอด
ก็กินแล้วช่วงนี้ไม่ได้กินแล้ว ก็อยู่คนเดียวแต่ว่าก็มีลูกสาวไปดูอยู่ ปกติแกอยู่กับใครอะพี่
อยู่คนเดียวแต่ก็มีการแวะเวียนไปดูกันบ้างนะคะ
หลังจากที่กู้ภัยไปพบอุจจาระเต็มตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะดูแลพ่อให้ดีกว่านี้นะคะ
ก็ฝากลูกสาวและครอบครัวแหละครับ

คือมันก็อันตรายด้วยนะคะเพราะว่าเดินอยู่บนกลางถนนเลย